ต่อกันที่มรยองกันหน่อยผู้ชายคนนึงทำทีเป็นไม่สบาย
ซื้อยาจากร้านขายยาซื้อยาเสร็จปุ๊บไม่ได้ยาเปล่า
อยากได้รถจักรยานยนต์เขาด้วย อ่า โอ้โห ไปกินยาอะไรก่อน
นี่ไปซื้อยาไม่สบายขอขอซื้อยาหน่อยคุณคุณเพศัตริย์
ออกไปปุ๊บทางในร้านเขาก็เผลอกันเนอะ
งัดรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านแต่โชคดีเจ้าของร้านเขาเห็นพอดี
นี่งัดแล้วงัดแล้วไม่ใช่รถตัวเองนะ
และทำทีเหมือนตัวเองขี่มาแต่ไม่ใช่คือพยายามจะงัดอยู่
คุณผู้ชมนี่ฮะคือจากเป็นลูกค้าไปซื้อยาสุดท้ายกลายเป็นโจรครับ
แปลงร่างกายจนสุดท้ายพอเขาเห็นเพ้นแนบเลยหนีสิฮะ
เพราะว่าเจ้าของร้านเขาเห็นแล้วนี่ไปแล้วขี่รถคันที่ขี่มานั่นแหละ
ไปเลยนะครับนะฮะเดชะบุญที่เจ้าของร้านเขาเห็นซะก่อน
งั้นอาจจะต้องสูญเสียรถจักรยานยนต์คันนี้ไปครับเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะ
เจ้าของร้านขายยาที่ชื่อว่ากวีเพศัตว์เจ้าของร้านชื่อว่าคุณกวีนี่แหละ
ในภาพนะฮะร้านนี้ตั้งอยู่สี่แยกปากแพรกที่ปลวกแดงที่มรยอง
ห้าโมงเย็นของวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเขาบอกว่าโชคดีเหลือเกินนะ
มันเห็นเงาอะไรตะคุ่มตะคุ่มอยู่หน้าร้านก็เลยหันไปพอดี
เห็นว่าเอ้าทำไมลูกค้าคนนั้นมาทำอะไรกับรถจักรยาน
เขาก็เลยแบบออกไปดูนะฮะสุดท้ายคนร้ายก็เพ่นแนบไป
ฟังเสียงเจ้าของร้านครับ ระยะเสร็จเขาก็ออกมาแล้วก็มาไข ครับ
ช่วงเวลาห้าโมงครึ่ง ใช่ครับ คนเยอะๆอย่างเงี้ยครับ เขายังทำได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นอะไรผิดปกติอะอยากให้ช่วยกันมองสอดส่องด้วย กลางวันเลยเนาะ ยังไม่มืด อืม อืม เห็นไหมฮะด้วยความด้วยความที่ร้านขายยาเขาอะ

แต่มันจะมีช่องแค่ตรงกลางนิดเดียว
มองเห็นลอดออกมาว่าเห็นคนตะคุ่มตะคุ่มอยู่หน้าร้านนะฮะ
เจ้าของร้านสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะทำงานเป็นทีม
คือคนนี้ มาดูรัดเราก่อนมาซื้อยาเสร็จปุ๊บมาไขกุญแจเอาไว้ก่อน
พอขายเสร็จปุ๊บเขาเดาว่าน่าจะมีอีกคนนึงทำงานเป็นทีมคือเดี๋ยวจะมาขี่รถคันนี้ออกไปนะครับ
เพราะว่าอะไรสามสี่วันก่อนเพิ่งมีเหตุการณ์โจรพยายามไปงัดดาดฟ้าที่ร้านแล้วครั้งหนึ่ง
แต่มันติดเหล็กดัดก็เลยเข้าไม่ได้ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นโจรหรือว่าเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกัน
แต่เหตุการณ์นี้เจ้าของร้านไม่ได้แจ้งความแต่เอาคลิปนี้มาลงไว้เป็นอุทาหรณ์
ช่วยกันสอดส่องดูแลทรัพย์สินของตนเองนะครับ